ก็คือจริงๆพี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ

คือมาออกหาเด็กตามต่างจังหวัด

อยู่ไปอยู่มาก็มีข่าวออกมา

มันไม่ไม่จำเป็นต้องพูดอะ ครับ

โพสต์นี่เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยก็เลยก็ก็อย่างที่เป็นข่าว ความรู้สึกตอนนี้ เป็นยังไง กับข้อกล่าวหาที่เขาว่าพี่พศทั้งหมดพี่พศ กับข้อกล่าวหาที่เขาเขาว่าพี่พศทั้งหมดว่าเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องขอยกเลิกสัญญาเรื่องโกงเรื่องอะไร เงี้ย อะไรนะครับคือคือ คือ เรื่องเนี้ยเรื่องสัญญาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยกเลิกกันง่ายๆเพราะไม่งั้นดาราเมืองไทยถ้าอยากยกเลิก
ลืออีกสามปีครับ ผม เขาบอกว่าที่ผ่านมาพยายามติดต่อกับพี่พศแต่พี่พศปิดกั้นทุกช่องทางเขาเขาก็เลยต้องโพสต์ คือ เขาก็รู้จักบ้านพี่นะถ้าพูดถึงอะเขารู้จักบ้านพี่แล้วทำไมคนอื่นติดต่อพี่ได้ล่ะ
แล้วทำไมรายการซุปเปอร์บอยติดต่อให้พี่มาทำรายการได้
คือมันมีมันมีหนทางที่จะเจอพี่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าบ้านพี่ไม่ได้ย้ายไปไหนก็อยู่มาตั้งแต่นานแล้ว
แล้วเขาก็ไปบ้านพี่บ่อยไปไปเปลี่ยนชุดเวลาไปออกงานอะไร
ก็ไปแต่งหน้าทำผมที่บ้านพี่ คือถ้าจะมาจริงๆอะมันก็มาได้

เงินเข้าไปประมาณเกือบสิบล้านอะถ้ารวมหนังเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้เงินแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
มันไม่ได้ถ้าพี่โกงพี่โกงตรงสิบล้านไม่ดีเหรอจะมาโกงอะไรตรงตรงตรงแสนกว่าบาทแล้วแล้วเขามาบอกว่าพี่โกงเงินมันไม่ใช่ แล้วตัวพี่พศเองพศมองว่ามันมีอะไรที่ทำให้น้องเขาอยากจะยกเลิกสัญญา
อันนั้นน้องต้องไปถามเขาต้องไปถามเขาเพราะว่า มันมันไม่มัน มีการพูดคุยก่อน

ไม่มีอะไรคุยพูดคุยล่าสุดก็พูดคุยเรื่องนี้แหละเรื่องมางานซูเปอร์บอยนี่แหละ
เพราะว่าพี่มาขอพี่โอบอกพี่โอเอาน้องนิกไปด้วยได้ไหม
คิดไม่แพงหรอกสามหมื่นงานหนึ่งพี่โอ๋บอกเอาเลยมาเลยมาช่วยกัน
แล้วเสร็จเราก็บอกเขาว่าไปไหมเขาก็บอกเขาไม่ไปเขาติดเรียน
เพราะเวลาเขาเขาคุยอะไรกันพี่ไม่รู้ไงพี่ทำงานของพี่ไป
อย่างมุมที่ออกมาโต้แย้งกันแต่แต่ละฝ่ายคือไม่ตรงกันเลยอย่างพี่มด
พี่พุฒเหมือนแบบแต่งเรื่องอย่างเงี้ยตัว พี่พุฒ ว่าไงบ้างอ๋อไม่ไม่ไม่ไม่
ไม่ถ้าเขาว่าพี่แต่งเรื่องแสดงว่าเขาพี่พี่ตอแหลแล้วล่ะ
จริงๆไม่ไม่ได้แต่งเรื่องเราก็พูดความจริงว่า

ผมก็เอามาอธิบายชี้แจงเป็นการ
ชี้แจงมากกว่าว่าไม่จ่ายตรงไหนตรงไหนอะไรยังไง

เราก็อธิบายหมดเพราะเรามีหลักฐานเราเป็นบริบริษัทไง
เวลาเราโอนเงินอะไรเราต้องมีหลักฐานเพื่อที่จะไปยื่นภาษีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตัวน้องเองก็สำนึกผิดแล้วก็มีการแบบว่าได้มีการ ติดต่อขอโทษ
คือสำนึกผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนที่เขา
เขาเอาทนายความออกมาน่ะตอนนั้นน่ะพี่คุยกับทนายความเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของทนายความแล้วที่ที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
แต่เห็นทนายบอลทนายบอลบอกฟ้องเรียบร้อยแล้วทนายเดชา
แสดงว่าฟ้องไปเรียบร้อยแล้วพี่พศ อ๋อก็ให้ทนายความจัดการอยู่อะครับ แสดงว่าตัว
คือคือพี่ไม่หยุดไม่ได้เนาะพี่ไม่ได้ไม่หยุดพี่หยุดมาตั้งนานแล้ว
พี่ไม่ได้ยุ่งอะไรแต่แบบว่าในเมื่อมากล่าวหาพี่
ให้พี่เสียเสียหายหายอะเราก็ต้องฟ้องเพราะเราเราเราถูกหมิ่นประมาท
ทนายความ โพสต์ครับส่วนตัวน้องบอกว่าขอยกเงิน ขอไม่เอาเงินทั้งหมด
ที่พี่พศค้างอยู่แต่ ว่า ขอ เอาสัญญา ที่ เหลือ สัญญา น้อง
ว่ามีเงินที่ค้างไหมฮะจริงๆแล้ว พี่จะไป
พี่จะไปค้างเขาเรื่องอะไรเพราะว่ามันเป็นค่าตัวที่เราจะต้องจ่ายไปแล้ว
ถูกต้องไหมครับเพราะว่าไอ้ที่เราจ่ายไปอะคือมันรวมอยู่ค่าตัวอยู่แล้ว
เพราะว่าเล่นหนังสิบคิวเนี่ยก็ห้าแสนบาท ถูกต้องไหมถ้ามัน ค่ะ
ถ้ามากกว่านั้นเมื่อก่อนได้มากกว่านั้นเพราะคิวมันเยอะแต่ตอนนี้คิวมันน้อยลง
บอกว่าที่ค้างอยู่มันเป็นค่าโปรโมทหนังเรื่องสงกรานต์ แสนหรือคะอ่า อ๋อมันไม่

ตัวพี่พศเองก็คือยืนยันว่าจะไม่มีการเจรจาหรือไกล่เกลี่ยแล้วใช่ไหม
ต้องมาเข้ามาเจรจากับพี่นะน้องเพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด
ในสัญญาพี่ก็ป้อนงานทุกอย่างมีงานทุกอย่างพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด
เขาต้องมาคุยมาเคลียร์กับพี่ไม่ใช่ว่าพี่ไปเคลียร์กับเขา
คงไม่แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้พี่ให้ทนายความจัดการหมดแล้ว
เพราะว่า คือพี่จะไม่ยุ่งแล้วไงเพราะพี่แบบต้องทำงาน
ก็มาร่วมงานกับที่นี่เขาก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาอะไร ตอนนี้เรียก
ก็คือต้องต้องถามทนายเพราะตอนนี้พูดอะไรเยอะไม่ได้
เรื่องมันอยู่ที่ศาลแล้วอะครับ อ๋อไม่ร่วมแล้วครับ จะไม่ร่วมงานกันแล้ว
พี่ว่าถ้าเกิดเข้ามาขอไกล่เกลี่ยกับพี่พศเรื่องนี้

คือมันต้องคุยกันที่ศาลแล้วอะครับเพราะเพราะเรื่องมันไปถึงขนาดนี้แล้ว
เพราะว่าเราก็พูดตามปกติเราก็อธิบายชี้ที่ที่เราออกมาเราชี้แจงเฉยๆนะ

มันมันเอาเป็นทนายความมายืนเอาทนายความมาถ่ายคู่ด้วย

ทนายความ ให้ เพื่อไป ไกล่เกลี่ยทีนี้พี่พศก็ยินดีจะ

เพราะว่าเราจ้างทนายความเดชาไปแล้วครับผม พี่พศครับขออนุญาตถามสำหรับ
คือเสียหายไปแล้วไง ใช่ ไหมครับ คือไม่ได้โกรธหรอกครับแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แสดง ว่าพี่พชร์ยังโกรธ ตัวน้อง อยู่เหรอครับค่าเสียหายอะไรยังไงบ้างครับพี่

พอมาสองปีหลังเนี่ยที่มีเรื่องมีราวมีอะไรกัน

รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วก็เถียงตลอด
เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ใช่นะ เราก็อะมีอะไรก็มาคุยกัน
เราพยายามเราพยายาม เอ่อคุยไลน์ผ่านผ่านทีมงานเราอะ ครับ
ผ่านคุยกับเขาเขาเจอกันไหมเขาบอกเจอไม่เจอไม่ได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วทำไมเจอก็ไม่เจอ เพราะว่า บ้านพี่อะหาง่ายจะตาย
แล้วทำไมคนอื่นนักคงนักข่าวตามพี่เจอทำไมเขาตามพี่ไม่เจอ
ทั้งที่เขาสนิทกับพี่นะ พี่พศ มีเรียกค่าเสียหายอะไรไหมคะเพราะว่า แต่พี่
อ๋ออันนั้นขึ้นอยู่กับทนายความครับ ให้อภัยน้องเขาไหมครับตอนนี้ถ้าเกิด
คือให้อภัยหรือไม่อภัยสมมุติว่าอยู่ๆวันหนึ่งเราถูกด่าจนทุกคนเข้าใจผิดจนคนใน
โซเชียลมารุมด่าเราอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ๆเราให้อภัยเขาเหรอมันไม่ใช่
คือเขาเป็นเด็กแล้วพี่ก็ให้เขามาตลอด คือไม่ได้ทวงบุญคุณหรือไงครับ
ตลอดเวลาเจ็ดปีที่เขามาทำงานกับพี่เขามีบ้าน
มีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่างพี่ให้เขา ถ้ารวมเป็นเงินก็เกือบสิบล้านอะ
สิบกว่าล้าน แล้วอยู่ๆมาบอกว่าพี่โกงเงินแสนหนึ่งถ้าเป็นพี่นะ
แสนหนึ่งถ้าพี่โกงจริงๆนะพี่ไม่เอาหรอกพี่ยกให้
พี่ด่าทุกคนพี่ด่าทุกคนพี่ไม่ได้ด่าคนเดียวทุกคน
ไปถามพวกดาราใหญ่ๆที่เล่นหนังกับที่เล่นหนังกับเขาด้วย
พี่ด่าดาราพี่ทุกคนไม่ใช่ด่าทุกไม่ใช่ด่าแต่เขา
คือมันเล่นไม่ได้เราก็ต้องด่าถูกต้องไหมเนาะ
จะมาแบบ เอ๊ะอารมณ์มันไม่ใช่
ใครเคยไปกองถ่ายพี่จะเห็นนี่พี่ด่าแหลกไม่ได้ด่าคนเดียว

เปลี่ยนเลยแบบว่า แบบเมื่อก่อนจะแบบ ว่า พูดแล้วก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ หน้ามือเป็นหลังมือเลย
แต่เราก็ตัดปัญหาไงตัดปัญหาคือ

เราไม่เราไม่ได้บล็อกเขาคนเดียวนะเราบล็อก เด็กๆเราหลายคนเลย
เพราะว่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็บล็อกแล้วก็เราไม่อยากฟังเรื่องส่วนตัวไงเรา
ถ้าคุยเรื่องงานเราก็จะเปิดบล็อกแล้วก็จะคุย
พอคุยจบเราก็บล็อกต่อเพราะว่าเราเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เขาคนเดียวทีมงานทุกคน

ใช่ผู้หญิง ฮะ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้หมิ่น ประมาทนะแต่ด่าหนูเหรอ ไม่ได้มีปัญหา เรื่อง เข็ดไหมคะพี่พศพี่ พศเข็ด
ว่าหนูว่าหนูว่าหนู เป็นคำอุทาน

คือเสียใจเสียความรู้สึกเพราะเด็กคนนี้เรา
เราไม่ได้แบบหลงไหลพิศวาสอะไรมันเลยนะ
รับบ้างไม่รับบ้างแต่เด็กคนนี้เราให้หมด
คิดดูว่าเจ็ดปีสิบสามเรื่องอะเยอะแค่ไหน
เยอะมากขนาดดาราดังยังยังไม่ได้ขนาดนี้

รู้ว่า แล้วแล้วแล้วที่เขาบอกว่าพี่พชร์บังคับให้เขาเล่นนี่คือจริงไหมคะหรือว่าเขามาขอ เล่น น้องพี่บังคับ
ถ้าคนเรามันไม่เล่นเนี่ยบังคับยังไงมันก็ไม่เล่น

คือเขาก็เต็มใจเล่นด้วยเหมือนกันเซ็นสัญญา
เขาก็เต็มใจเซ็นถ้าเราอยู่ๆไปจับมือมาเซ็นมันก็ไม่ใช่ไง
คือตอนเนี้ยเขาพยายามทำทำพูดทุกอย่างให้พี่ให้พี่ผิดสัญญาไง
แต่จริงๆเราไม่ผิดเลยเราเรามีหลักฐานหมดแล้วเราก็ก็ไม่เป็นไร
เราก็คิดว่า เอ่อ ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปหมายถึงว่าอย่ามายุ่งกับเรา
บายศรีสู่ขวัญมันต้องมันไม่ใช่อะมันไม่เกี่ยวกับบายศรี
คือคืออย่าเพิ่งเสร็จสังคมไทยจะเป็นแบบแบบนี้
พอเด็กทำผิดก็ให้อภัยให้อภัย
เราก็ต้องสั่งสอนเด็กมั้งหรือเปล่าว่าอันสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่สมควร
ไม่งั้นก็ให้อภัยกันตลอดทั้งชีวิตสิ
อะไรที่มันที่มันยอมได้เราก็ยอมอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ต้องบอกมันไม่ใช่

ที่เขาหลุดออกมาอันนั้นโมโหไหมคะที่บอกว่าเหมือนจะขอโทษแต่สุดท้ายบอกฟ้องเลยจะบิน

เรื่องแค่นี้มันทำทำไมต้องไปเอาทนายมาขู่ถ่ายรูปทนาย

เขาไหมคะเพราะว่าคุณนายเขาก็เหมือนแบบว่า อ๋อ

พี่พศขออนุญาตนะคะหลายคนมองว่าเป็นการโปรโมทอะไรอีกหรือเปล่าไม่มี นะคะพี่ ไม่ไม่ไม่ไม่โปรโมทแล้วเพราะว่า
ไม่เคยโปรโมทอะ มีแต่แบบพี่อยู่เฉยๆนะเออ
ไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นนะ พี่เป็นคนที่ทำงานอยู่เฉยๆแล้ว

มันไม่ได้จบที่ศาลเราก็ให้ทนายความจัดการ
เพราะเราไม่รู้ไงว่าอันไหนผิดอันไหนถูกบ้าง

อันไหนที่ทำให้ผมเสียชื่อเสียงก็จัดการเลย

สัญญาเขาเหลืออีกสามปีเรายื่นโนติสว่า
ใครที่จ้างงานเนี่ยคือเราจะไม่ฟ้องเด็กหรอก
เราจะไม่ไม่ฟ้องเด็กเอาไปทำหรอก

เพราะเด็ก ไม่มีเงินให้เราหรอก ไม่ได้กลายเป็นว่าเราตัดโอกาสเขาคือแบบว่า

ครับผม คือ ณทุกวันนี้ก็ ยัง ป้อนงานให้ น้องอยู่ อะครับพี่แต่บอกว่าไม่แต่ แต่พี่บอกพี่จะไม่ ร่วมงานกับเขาแล้วไม่ใช่เหรอ

ถ้าเขาไม่ทำเราก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงของเขา

แล้วถ้ามาโดนด่าล่ะพี่พศ เออก็ด่าทุกคนอยู่แล้ว
พี่ก็สไตล์พี่ไม่เชื่อไม่เชื่อไปถามเด็กๆที่ที่อยู่กับพี่

พี่มีหลายคนมันก็โดนด่าทุกคน
บาสไม่ได้เป็นต้นเหตุบาสเขาก็อยู่ของเขาคือพี่คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือพี่โอพี่โอเขาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายบาสแล้วเราคุยกัน
ว่าเนี่ยเรามาทำโปรเจกต์ซูเปอร์บอยใช่ไหมแล้วเราจะเขา
จะมีทำหนังร่วมกันก็คือเอาบัสมาเล่น ใช่ อ๋อ บัสเล่นอยู่แล้วครับเพราะว่าแค่นั้นเอง สรุป confirm ใช่ไหมครับว่าบัตเล่นชัวร์ใช่ไหม
คุยมันมีโปรเจกต์ตอนเรามาคุยกันทีแรกเลย
ว่าจะมีหนังสองเรื่อง อย่างที่จะฟ้องนี่มีข้อหายังไงหมิ่นประมาทหรือยังไงอ๋อก็
ก็แล้วแต่ทนายความครับต้องถามทนายความเดชา
เพราะว่าพี่พี่พี่
เขาแล้วไงเขาเรียกอะไรอะให้มาดูแลครับอะไรที่มันฟ้องได้ก็ฟ้องเลย
ความมั่นใจในฝั่ง เราอีกเท่าไหร่ครับพี่พศกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เขา
มันก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์สิเราเราเราเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาอยู่ๆเขาออกมาโพสต์ด่าเรา
ไม่ต้องเอาเป็นน้องอะอยู่ๆวันหนึ่งมีคนมาด่าน้องโคมโคมโคมโคมโคม
แล้วคนก็มาช่วยลุมด่าอีกโคมโคมโคมน้อง
ท้ายก็มาคุยกันก็ขอโทษอาจารย์เพราะเราเป็นเด็กไง
เรารู้ว่าอาจารย์เราผิดเราก็ขอโทษ ไม่แต่อันนั้น แล้วถ้า น้องเขา ผิดแล้วเขามา ขอโทษ อะแล้วถ้าน้องเขามาขอโทษพี่อะ
คนละกรณีกัน อันนั้น เรามี เหตุผลไง เรามีเหตุผล ต้อง ต้องไปถามทนายความ อ๋อ ยืนยันว่าไม่ให้อภัยใช่ไหมคะ ยืนยันว่าไม่ให้อภัยเขา ครั้งนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ให้อภัยเขา ไหม ติดใจและเสียใจมากเลยใช่ไหม เสียใจเสียความรู้สึกมากเลย
เพราะเรื่องนี้มันเกิดมาสองปีแล้ว มันเกิดขึ้นมาสองปีแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิด

รู้สึกจะมีปัญหาเรื่องนี้มาสองปีแล้วแล้วเราก็พยายามตัดไม่รับฟังอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเขา
เราจะคุยกันเรื่องแต่งงานแล้วเราก็บล็อกตั้งแต่นั้นต้นมา
เพราะว่าเราจะเปิดเฉพาะเวลาคุยเรื่องงาน
เพราะเราไม่ไม่อยากให้แบบว่าเอาเรื่องส่วนตัวมายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไม่ชอบด้วยแบบอะไรที่มันที่มันไม่ดีเราก็ไม่เข้าไปหามัน
มันดีกว่าครับผม ยกมือท่วมหัวถามหลายคนสงสัยว่าห่วงหึงห่วงหรือเปล่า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

ก็คือให้เต็มที่เพราะสงสารเนี่ยเพราะว่าเขาเขาเขาแบบอะไรอะเขาแบบเข้ามาเราก็อยากให้เด็กที่เราที่เราปั้นอะ
ประสบความสำเร็จมีมีบ้านมีรถมีอะไรใช้เราก็เราก็ช่วยเต็มที่อะ
แต่พิษวาสนี้ไม่มีเพราะแก่แล้วหมดอารมณ์ทางเพศแล้วครับ
คือพี่พศยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับพิษของเรื่องชู้สาวว่าแยก กันอะไร อ๋ออ๋อ ไม่ไม่ไม่
ไม่เนาะพี่ไม่มีจิมนะจะได้ไปแย่ง
แข่งกับเขา พี่พศไม่ตอนแรกที่ มาก็บอกพี่พศบังคับให้เขาเลิกกับแฟนอะไรอย่างที่เขาเล่าอะ นั่นแหละ
ไม่ได้บังคับก็เขาโตแล้วเขาก็น่าจะรู้ว่าคบอะไรแล้วดีคบอะไรแล้วไม่ดีเขาก็ต้องคิดเอง
ไม่ต้องให้พี่สอนแต่พี่ไม่ไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้ไงก็เลยไม่
ไม่คุย ครับผม ก็ สรุปคือเจอกันที่ศาลวันนี้
แล้วแต่ทนายความพอนี้ทนายความเขาเดชาเขาทำเรื่องจัดการแล้วมั้งครับอะไรอย่างเงี้ย

อะอยากบอกอะไรน้องเขาไหมคะเขาอยากติดต่อกับพี่มากเลย อ๋อ
ก็คือก็ยังรักน้องเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ โปรโมทอะไรเลยนะ ฮะเพราะว่าไม่รู้จะโปรโมท อะไรนะครับ ที่ รักนะ คะ ค่ะ เออ
ที่อยู่ๆเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่ๆออกมาพูดมาด่าเราเพื่ออะไร
คือถ้าใครรู้จักพจน์อานนท์จะรู้ว่าเราอะเป็นคนใจดีขี้สงสารคน
ถ้าเข้ามาดีๆ มาคุยกับเราดีๆ เราอาจจะแบบ เคลียร์กันได้ แต่ตอนนี้แบบ มาแบบมาแบบรับไม่ทันน่ะ
เข้าใจไหมรับไม่ทันพอเรารับไม่ทันปุ๊บก็ ก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาแต่ตอนนี้พอคุณก่อเรื่องขึ้นมาคุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องที่คุณ
ต่อ ครับผมฝากบอกอะไรคนข้างๆน้องไหมคะที่เขาแบบอาจจะนี่ หนูแน่เลยข้างๆน้อง ฮะไม่

ไม่ฝากบอกอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราเราไม่ยุ่งอยู่แล้วครับผม อ่า